แน่นอนอยู่แล้วอะไรใหญ่เราชอบ

มันใหญ่โตแล้วก็มโหลานมากกับทุเรียนที่นี่
เป็นที่มาของคำว่ายาวใหญ่เป็นไงล่ะทุเรียน
นี่ใหญ่โตจริง เริ่มเทิมเลยครับขนาดสิบห้ากิโลกรัมนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย เออ
อยู่ในพื้นที่สวนทุเรียนของคุณประยูนบ้านชากโดนตำบลชากโดน
จังหวัดระยองโอ้โหใหญ่จนต้องนายอำเภอแกลงมาเลย
ไม่ใช่เมื่อสักครู่นี้เขาเป็นแบบว่ารูปปั้นที่เขาปั้นเอาไว้ อ๋อนึกว่าลูกนั้น
ถ้าลูกนั้นก็ใหญ่โตเกินไปกินไม่ได้นะเมื่อกี้ ถ่ายรูปได้อย่างเดียว
แต่นายอำเภอถึงกับต้องลงพื้นที่ ไปพิสูจน์ ความใหญ่ของมันเอามา ชั่งให้ดูโอ้โหก็ ถึงจริงปี นี้ใหญ่ๆอย่างนี้มีอยู่กี่ สักกี่ลูกอะอุ้ย
สิบสี่ สิบห้า กิโลกรัมลูกนึงเจ้าของสวนก็บอกว่าปลูกทุเรียนหมอนทองเอาไว้อย่างเดียวเลย
บนพื้นที่ สี่สิบ ไร่ ปลูกเอาไว้ประมาณ สองร้อย ต้น อายุประมาณ ยี่สิบหก ปี มีลูก ใหญ่ๆแบบนี้อยู่เพียงแค่ สอง ต้นเท่านั้น ค่ะ
พาไปดูหน่อยว่าต้นมันอยู่ตรงไหนนะครับเขาบอกว่าบางต้นเนี่ยมีลูกออกมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบลูก
น้ำหนักเนี่ยต่อลูกประมาณสามกิโลกรัมก็คือแบบธรรมดาสักสองโลถึงสามโลเนี่ย
สิบห้ากิโลกรัมเนี่ย มันใหญ่ก็จริงแต่เขาบอกว่าหลายคนไม่ค่อยชอบ
เพราะว่าทุเรียนยักษ์แบบนี้เปลือกมันหนา อ๋อแล้วไปทำอะไรทานอะ
ส่วนใหญ่เอาไปทอด เอาไปทอดแทนอ๋อเป็นทุเรียนทอด
อ่าก็สามารถเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อย่างอื่นได้นะครับ
อยากไปส่วนนี้จังเลยค่ะไปกันเลยครับเพราะว่าทุนทุเรียนที่นี่นะครับ
ไม่ได้มีเพียงแค่ทุเรียนยักษ์อย่างเดียวนะเขายังเปิดสวนผลไม้บุฟเฟ่ด้วย
ดีจัง คิดเพียงแค่หัวละสามร้อยแปดสิบบาท คุ้มมาก
ทานไปเลยทั้งเงาะทั้งทุเรียนและอื่นอีกมากมายคุ้มฝุดครับ
ไปค่ะ ไปกันเลยครับที่นี่นะครับที่สวนของคุณประยูน
ตำบลชากโดนจังหวัดระยองโทรไปสอบถามกันก่อนนะครับ
ถ้าหากว่าไม่จุใจแล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวงานนะครับ
ที่อำเภอแกลงเขาก็จัดงานเทศกาลผลไม้และของดีอำเภอแกลง
ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ย้ำอีกครั้ง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้

กินผลไม้บุฟเฟ่กันด้วยนะคะคุณผู้ชม